มาดูภาพความสำเร็จของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
มีการจัดงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มภาคกลางภาคตะวันออก
ซึ่งในงานมีการแสดงผลงานทางวิชาการและศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นที่น่าสนใจค่ะ
โดยในช่วงพิธีเปิดมีการกล่าวสดุดีนายกำพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก

ผู้มีผลงานดีเด่นด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษา
โดยหลักสูตรที่เป็นจุดเด่นของทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
คือหลักสูตรการรู้เท่าทันสื่อ
และหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษาค่ะ
ขณะที่นาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพ
กรรมการสถานศึกษากล่าวว่า
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า ในเขตสายไหม

เป็นแหล่งศึกษาที่สร้างโอกาสแก่เยาวชน
ตามปณิธานของผอ.กัมพลวัชรพลค่ะ
ทำประโยชน์ด้านการศึกษา

เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่

รวมไปถึงผลงานด้านอื่นของท่านด้วยนะครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นสื่อมวลชน
ซึ่ง ได้รับการยอมรับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
จากองค์การยูเนสโก้ที่ได้ให้รางวัลนะครับ
เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านสื่อสารมวลชนนั้น

ว่าท่านเป็น สื่อมวลชนที่ ต้องถือว่า
มีคุณภาพอันดับต้นของโลกเลยนะครับ

ผู้คนมักจะบ่นกันว่าเมืองไทยเราเนี่ย
มีแต่คนเก่งเยอะแต่ว่าที่ทั้งเก่งทั้งดี
หายากเพราะฉะนั้นโรงเรียนไทยรัฐ
ก็รับจะเป็นผู้ผลิตในส่วนเท่าที่เราจะทำได้
ผลิตคนดีออกมาสู่สังคม
แล้วก็คนดีนั้นต้องเป็นคนเก่งด้วยนะครับ ในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการกัมพลวัชรพลหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะสร้างโรงเรียนไทยรัฐให้ครบ หนึ่งร้อยสิบ